ท่านผู้ชมครับมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นแถวคลองสามวานะครับท่านผู้ชมครับทีนี้เนี่ยมีน้องที่อายุหกขวบเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ที่น่าเศร้าก็คือคุณแม่เนี่ยอยู่แถวนั้นแต่ช่วยลูกไม่ทันจริงนะฮะ คือตรง
ท่านผู้ชมครับเป็นสภาพพื้นที่ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาใน
วากรุงเทพ ลึกเข้ามาจากซอยสักหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยจากปาก
ซอยเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านลักษณะเพลิงพักชั้นเดียว สร้างอยู่ติด
กันสามหลังนะครับ มีจุดที่เป็นห้องนอนของเพลิงพัก
หญิงเสียชีวิตนะฮะน้องอายุหกขวบชื่อเด็กหญิงพิมลพัฒน์
หรือว่าน้องตัสนีมนะครับคนนี้นะฮะ
คือสภาพศพเนี่ยถูกไฟไหม้แบบเกรียมไปทั้งตัวเลยบ้านก็เสียหายหมดเลยนะครับ
แม่ของน้องมีอาชีพหาของเก่าแม่บอกว่าเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณตีสี่
ตอนนั้นช่วงเช้ามืดนะคือที่บ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะ
แล้วก็จุดที่เกิดเหตุตรงหลังตรงกลางที่เป็นห้องนอนของน้องเนี่ย
น้องอยู่ลำพังนะลูกเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ
ระหว่างเกิดเหตุแม่ไปแยกของเก่าอยู่ที่เพลิงด้านหลัง
ได้ยินเสียงลูกเนี่ยร้องกรี๊ดอยู่นะเรียกแม่อยู่
พอออกมาเห็นเปลวไฟกำลังลุกลาม คือบ้านเนี่ยตรงที่เขาอยู่กันเนี่ย
มันเป็นแบบทำด้วยไม้หมดเลยผ้าบงผ้าใบอะไรเท่าที่หาได้
มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยแม่บอกก็พยายามจะเข้าไปช่วยลูก
แต่มันหาทางเข้าไปช่วยไม่ได้จริงเพลิงมันโหมลุกไหม้อย่างแรงมากนะครับ
แล้วก็ช่วยกันเอาน้องเอาน้ำมาราดดับไฟอะ จนเพลิงสงบตอนนู้นตีห้าครึ่งอะ สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ

แล้วรู้ได้ว่าเขาอะเป็นความร้อนคือแบบเหมือนกับตกใจอะเด็กตกใจแต่คือมันไม่เหมือนกับ ไอ้จุดสุดท้ายที่ว่าเขาเรียกเรา เรียกเราแบบยาวมากมาแบบ
คุณแม่บอกพยายามช่วยแล้วช่วยไม่ทันจริงนะฮะ
แต่ว่าแม่ที่เป็นเจ้าของเพลิงพักเจ้าของบ้านตรงนี้บอกว่าก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะเพลิงมันไหม้ได้อย่างไร
เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ ยากันยุงก็ไม่ได้จุด
เทียนตะเกียงอะไรก็ไม่มีก็เลยไม่รู้ว่าเพลิงมันไหม้มาจากอะไรนี่นะฮะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงต้องหาสาเหตุกันต่อเนื่องจากมันมีคนตาย

เป็นเด็กอายุหกขวบนะครับที่นอนอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะ